ถ้าดูจากสถานการณ์การติดเชื้อเนี่ยนะคะวันนี้ถ้าดูตัวเลข
ยังคงมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ราย
เป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมรวมตั้งแต่ระลอกแรกที่แพร่ระบาดมีจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ผู้เสียชีวิตวันนี้ สามสิบเอ็ด ศพด้วยกันนะคะ
แต่ว่าก็มีคนที่หมอรักษาหายแล้วก็อนุญาตให้กลับบ้าน
เพิ่มขึ้นอีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายด้วยกันนะคะ
ขณะที่บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน
ก็มีการประกาศนะคะปิดให้บริการโฮมโปรสาขาเอกมัยรามอินทราค่ะที่เป็นข่าววันก่อนนะคะสามวัน
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายนนะคะหลังจากที่สบคบอกว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็เขาก็มีการทำตามขั้นตอนค่ะตรวจคัดกรองเชิงรุก
พนักงานทั้งหมดส่งตัวผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาเฝ้าระวังกักตัวพนักงานที่มีความเสี่ยงทุกคน สิบสี่ วัน
พอผ่านการกักตัว สิบสี่ วันแล้วก็ต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ทางบริษัทก็บอกว่าจะผลักดันให้พนักงานทุกคนฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนค่ะ